ย้อนกลับไปดูว่า หกสิบ กว่าปีที่ผ่านมา
ความพยายามที่จะจัดซื้อเรือดำน้ำในบ้านเรา

แล้วถ้าหากว่าเป็นรัฐบาลปกติ

ถ้าหากว่าเสนอเรื่องของซื้อเรือดำน้ำ

แล้วก็สามารถจัดซื้อได้สำเร็จ
เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นยังไงครับ
อนุมัติจัดซื้อจากประเทศจีนลำแรก
ในวงเงิน หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท
จะต้องจ่ายให้กับรัฐบาลจีนก้อนแรกจำนวน แปดร้อย ล้านบาท
ตามงบประมาณที่ตั้งไว้แล้วในรายจ่ายประจำปี สองพัน
ซึ่งเป็นงบผูกพันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพัน
ตามแผนที่จะจัดซื้อจำนวนสามลำ
ภายในเวลา สิบเอ็ด ปีในรูปแบบของรัฐต่อรัฐ
หลังจากเรือดำน้ำของกองทัพเรือที่ต่อขึ้นโดยประเทศญี่ปุ่นทั้งสี่ลำ
ได้ปลดประจำการไปตั้งแต่ปี สองพัน

กระทรวงกลาโหมพยายามผลักดันเรื่องนี้มาตลอดแต่ไม่ประสบความสำเร็จ
นับตั้งแต่ในสมัยรัฐบาลนายบรรหารศิลปะอาชา
กองทัพเรือได้เสนอโครงการเรือดำน้ำ
ซึ่งได้รับอนุมัติจัดหาจำนวนสองลำวงเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
เป็นเรือดำน้ำจากประเทศสวีเดน
แต่โครงการนี้ถูกโจมตีเรื่องงบประมาณที่สูงมาก
รวมทั้งความโปร่งใสของรัฐบาลในขณะนั้นทำให้ต้องยุติลง
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในสมัยรัฐบาลนายทักษิณชินวัตร
กองทัพเรือได้ปรับโครงการมาเป็นจัดหาเรือดำน้ำมือสอง
ที่ผ่านการใช้งานมาแล้ววงเงิน สามพันห้าร้อย ล้านบาท
เพื่อลดภาระด้านงบประมาณ หลังจากโครงการก่อนหน้านี้ถูกโจมตีอย่างหนัก
แต่สุดท้ายก็ไม่ผ่านการพิจารณาของกระทรวงกลาโหม
และให้ชะลอโครงการออกไปก่อน
มาเกือบสิบปีโครงการนี้ถูกนำเสนออีกครั้ง

ในสมัยรัฐบาลนายอภิษฎเวชชาชีวะ
กองทัพเรือจึงเสนอให้จัดหาเรือดำน้ำใหม่จำนวนสามลำ
วงเงิน สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาท
แต่ยังไม่ระบุว่าจะซื้อเรือดำน้ำของประเทศใด
แต่ภายหลังกองทัพเรือเยอรมนี

วงเงิน เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท
กองทัพเรือของไทยจึงขอเปลี่ยนโครงการ
เสนอให้จัดหาเรือดำน้ำมือสอง
ที่ผ่านการใช้งานมาแล้วจำนวนหกลำ
พร้อมเครื่องฝึกอะไหล่อาวุธและอุปกรณ์สนับสนุนทั้งหมด
ลดงบประมาณจาก สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาท
เหลือเพียง เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท
แต่โครงการนี้ก็ถูกโจมตีอย่างหนัก
อายุการใช้งานและความน่าเชื่อถือ
กระทรวงกลาโหมต้องตีเรื่องกลับไปให้กองทัพเรือพิจารณาใหม่
จนหมดกำหนดระยะเวลาซื้อขาย
มาจนถึงรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ประกาศสนับสนุนโครงการเรือดำน้ำมือสองจากเยอรมนี
แต่สุดท้ายโครงการก็ล่มไป
เนื่องจากมีปัญหาทางเทคนิคจึงไม่ผ่านการพิจารณา
จนสุดท้ายล่วงเลยมาถึงรัฐบาลคอสช.
โครงการนี้จึงถูกเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาอีกครั้ง
เทศกาลวันหยุดยาวแบบรัดกลุ่ม
เป็นเอกสารตีตราลับมาก
โดยข้ออ้างว่าเป็นเรื่องของความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ทหาร ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน